เมียท้องสามเดือนอยู่ผัวเป็นทหาร
แล้วผัวทำอะไรอะผัวทำร้ายร่างกายจนน้ำคร่ำแตกอะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยนะคะเธอก็มาร้องขอความเป็นธรรม

รวมถึงมาที่กองบัญชาการทหารบกเลย
ไปข้างรั้วเลยนะ ข้างรั้วกองทัพบกนะ ใช่ค่ะ
มากับฝั่งผู้เสียหายเราขอเรียกผู้เสียหายว่าคุณเอละกันนะคะ
จะยื่นหนังสือแหละร้องขอความเป็นธรรม

แล้วสามีทหารทำร้ายร่างกายจนซี่โครงร้าวจมูกอักเสบ
เบ้าตาเขียวหูฉีกน้ำค่ำแตกเลือดออกจากช่องคลอด
เด็กเนี่ยมีโอกาสอยู่ในสภาวะใกล้แท้ง ห้าสิบ

ตัวคุณเอเนี่ยบอกว่าคบกับนายดุ๊ก
คบมาเป็นทหารยศสิบเอกนะอยู่ที่ค่ายทหารที่ชลบุรีตั้งแต่มิถุนาหกห้าแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันในค่ายค่ะพอตุลาคมเนี่ยในดุ๊กเนี่ยเริ่มมีอาการหึงหวงแล้วคิดว่าคุยกับคนอื่นไง

หลังจากนั้นเนี่ยเดือนพฤศจิกาค่ะ
ดุ๊กเห็นอีกว่าคุณเอเนี่ยคุยโทรศัพท์
แต่จริงคุยกับลูกค้าอ้าวก็ทำร้ายอีกค่ะ
พอเดือนธันวาปีที่แล้วไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน
หวงอีกเอาโทรศัพท์ตีหน้าเลือดกำดาวไหล
มันมีเรื่องมาตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเธอบอกนะอย่าง ยี่สิบเจ็ด กุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
ดุ๊กห่วงเพราะอะไรขอดูมือถือ

ท้องเธอไปกระแทกกับขอบเตียงค่ะ

ตลอดระยะเวลาสิบเดือนเนี่ยหนูโดนทำร้ายร่างกายมาตลอด
ตั้งแต่เดือนตุลาค่ะ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
แล้วก็วันรอบสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบ

แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งหนูออกรับแทนเพื่อน
ลากคอเข้าไปในห้องอีกค่ะแล้วก็ล็อกล็อกประตูบ้าน

แล้วก็มีการฉุดกระชากลากถูกันที่เตียง
โอ้โหทีนี้ตัวคุณเอเองมาพักบ้านน้องที่ชนบุรีนะ
ดุ๊กมาง้อแล้วคุณเอก็ยังกลับไปหา
พอกลับไปหาดุ๊กบอกว่ามีคนใหม่แล้ว

แล้วเขาบอกว่ามีผู้ใหญ่ในค่ายทหารนะ
ผู้พันผู้กองโทรมาเลยอยากจะให้เคลียร์
แล้วบอกด้วยว่าสั่งขังดุ๊กไปแล้วสามสิบวัน
ทีนี้ค่ะคุณกันเนี่ยนะพาตัวคุณเอเนี่ยไปที่สโมสรกองทัพบก

แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอสองแสนบาท
กองทัพบกจะส่งคุณเอไปโรงพยาบาลไปตรวจร่างกาย
แต่กลายเป็นว่าอ้าวไหนบอกว่าจะส่งไปตรวจร่างกาย

แล้วมีคนอ้างว่าเป็นนักสังคมสงเคราะห์

แล้วก็เหมือนกับยอมรับเงินเยียวยา
ให้ไม่เอาเรื่องในดุ๊กอะ ทำไมอะคุณกันจอมพลังบอกว่า
มีคนโทรมาหานะแล้วมาบอกกับคุณกันว่า
ถ้ามายุ่งเรื่องนี้จะไม่ปลอดภัย
คุณกันเลยบอกว่าเดี๋ยวนะอยากถามหน่อยเถอะ
กองทัพจะปกป้องคนแบบนี้ไว้ทำไม
แล้วถ้าเกิดว่ากองทัพให้ความเป็นธรรมตั้งแต่แรก
ทางฝั่งคุณเอผู้เสียหายจะไม่ออกมาเรียกร้องแบบนี้ไหม
โอ้เรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องต่อแน่นอนเลยนะคะ